ช่วงสามทุ่มที่ผ่านมานะครับ
เกิดเหตุไฟไหม้โกดังเก็บสินค้า

ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงฮะ

เขาเข้าไปดับไฟกันอยู่นะฮะโครงสร้างมันทรุดลงมาคุณผู้ชมไปดูภาพตอนมันถล่มลงมาฮะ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
ของอาคารก็ทรุดมาทับเจ้าหน้าที่ ที่กำลังดับไฟฮะทำให้มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บไปเจ็ดนายครับ โอ้โหนี่มองจากมุมฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยายิ่งยิ่งปิดตึกยิ่งตึกนั้นยิ่งปิดไฟยิ่งเห็นชัดยิ่งเห็นแสงเพลิงชัด เหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นสามทุ่มที่ผ่านมาอืม ค่ะ
โอ้โหยิ่งดึกมันเห็นชัดเลยแล้วข้างในนะครับมีของอยู่เต็มพื้นที่เสียงระเบิดดังไประยะเจ้าหน้าที่ดับเลิกเนี่ยลากสายยางนะครับเข้าไประดมฉีดน้ำสกัดไว้ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงจึงควบคุมไฟเอาไว้ได้
สำหรับโกดังดังกล่าวนะครับเป็นโกดังเก็บสินค้าของแพลตฟอร์มขายสินค้าออนไลน์ชื่อดังหลายชนิดเลยนะ มีอะไรบ้างอะ ครับ
หน้ากากอนามัยไวไฟไหม

ก่อนเกิดเหตุนะครับน่าจะไฟฟ้ารัดวงจรคุณผู้ชมครับ

ซึ่งอย่างที่นำเรียนครับเป็นเชื้อไฟอย่างดี

อย่างไรก็ตามนะครับต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบ
หาสาเหตุการเกิดไฟไหม้ที่แท้จริงต่อไปครับ
โอ้โหแล้วยิ่งดูระยะเวลาในการใช้คุมเพลิงเนี่ยสองชั่วโมง
ใช่แล้วนี่ขนาดฝนตกลงมาด้วยนะ